หนุ่มคนนี้นี่สุดสร้างสรรค์จริง
ประดิษฐ์เครื่องที่เอาขึ้นไปเนี่ยเก็บหมาก
โดยไม่ต้องเปลืองแรงคนเลย
ง่ายจริงไม่ต้องพึ่งลิงอีกต่อไป
เพราะคุณจะต้องเจอกับลิงเหล็กเก็บหมาก

ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร

เตรียมแล้วเตรียมอุปกรณ์แล้วค่อยๆดีๆดีๆดีๆขึ้นไปแบบนี้
เสียงออกมาแล้ว ดีดีดีดีมันก็เหมือนกับกระดึบกระดึบขึ้นไป ค่อยๆไต่ไต่ไต่อุ้ย ลิงเหล็กเก็บหมากนี่ครับเก็บได้จริงๆครับ เยอะเลย
ขึ้นไปเนี่ยมันจะแทงทลายหมากก่อน
เสร็จป๊าบมันจะมีตัวรอง
รองเจ้าลูกหมากที่จะหล่นลงมา

ไปถามหน่อยซิว่าไอ้เครื่องพันนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไร

ลุงชรินเล่าให้ฟังว่าไอ้เครื่องพันนี้เนี่ยนะ
เป็นไอเดียสุดเจ๋งที่ลูกชายก็คือคุณเจษฎาพรสามชุมเป็นคนคิดประดิษฐ์ขึ้นมา
ไอเดียแรกเนี่ยมันเกิดจาก เมีย
เมียของลุงชรินเนี่ยมักจะใช้ให้ลูก ของผมงงแล้วเนี่ยภรรยาของคุณลุงชลินเนี่ยแหละ
มักจะใช้ให้ลูกชายไปปีนเก็บลูกหมาก เออใช้ลูกไงลูกชาย

ใช้ลูกใช้ลูก แล้วทีนี้ลูกบางวันก็รู้สึกโอ้ยขี้เกียจไม่อยากขึ้นไป
ทำยังไงดีไอ้ลูกหมากมันถึงจะหล่นลงมาก็เลยประดิษฐ์เครื่องทุ่นแรงนี้ขึ้นมาครับ
ลักษณะของมันเป็นโครงเหล็กอย่างที่เห็นด้านปลายจะเชื่อมกับคมมีดเอาไว้
เพื่อใช้ในการตัดหรือว่าทลายหมากอย่างที่ผมบอก ทิ่มแทงเข้าไปเห็นไหม
คุณเห็นไหมมันขึ้นไปขึ้นไปแล้วมันจะทิ่มหมาก ทลายหมากมาแบบนี้ โอ้
แล้วมันจะมีเครื่องที่เอาไว้รองรับมันจะมีแขนคล้ายกับแขนลิง
เก็บเอาไว้ลูกหมากมันก็จะติดอยู่ตรงนั้นไม่หล่นลงมาตรงพื้นไม่เสียหาย
เก็บได้แล้วได้ผลิตภัณฑ์ผลผลิตที่ดีอีกด้วย

ใช้งานง่ายนิดเดียวแค่ดึงเชือกคนข้างล่างก็ดึงเชือกดึงไปเถอะดึง ตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ค่ะ
แค่นี้เองง่ายมากต้นทุนการผลิตแค่สามร้อยบาทแล้วล่าสุดตอนนี้มีคนมาขอซื้อแล้ว
สมควรล่ะค่ะทำขายเถอะ

สุดยอดมากเลยนี่ไม่ต้องเปลืองแรงนะ แล้วก็เรียกได้ว่าทุ่นแรงเราด้วย